อย่างที่บอกไว้ว่าอุณหภูมิบ้านเราในตอนนี้โดยเฉลี่ยทั่วประเทศเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส

โอ้โหเรามาไล่เรียงดูกันเลยนะคะว่าที่ไหนอากาศเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสาม องศาเซลเซียส
ซึ่งเมื่อเทียบกับสถิติเดิมที่เคยบันทึกไว้ พบว่าสูงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี
ใกล้เคียงกับสถิติร้อนที่สุดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อย
ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส

ต่างกันมากต่างกันนิดเดียวแต่ว่าร้อนที่สุด
โอ้โหคือร้อนมากคุณผู้ชมมาดูแยกเป็นรายภาคกันหน่อยดีไหมคะ ค่ะ
ภาคเหนืออันดับหนึ่งคือจังหวัดสุโขทัยอย่างที่เราบอกไปว่าร้อนที่สุด สี่สิบสี่จุดสาม องศาเซลเซียส
รองลงมาค่ะ ลำปาง อำเภอเถิน สี่สิบสามจุดหก องศาเซลเซียส
เท่ากันกับจังหวัดลำพูนร้อนที่สุดคือ สี่สิบสามจุดหก องศาเซลเซียสเหมือนกัน
ไปดูอีสานกันบ้างนะคะตะวันออกเฉียงเหนือหลายคนก็มองว่าที่นี่ก็น่าจะร้อนพอๆกันเลย
กรมอุตุนิยมวิทยาสรุปอุณหภูมิสูงสุดมานะคะ
อยู่ที่หนองบัวลำพูแล้วก็บุรีรำค่ะ
ที่อำเภอนางรองอยู่ที่ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
ลงมาก็คือที่จังหวัดสุรินวัดได้ สี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
ทุกจังหวัดร้อนสูงสุดเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสเหมือนกัน
เว้นที่หนึ่งค่ะที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่ลดลงมานิดนึง สามสิบแปดจุดสอง องศาเซลเซียส

ร้อนที่สุดอยู่ที่อำเภอหนองพลับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

รองลงมาคือสุราษฎร์ธานี สี่สิบ องศาเซลเซียส
พัทลุง สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ

ร้อนที่สุดอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ
ไม่รู้จะยังเป็นสวรรค์สำหรับหลายคนอยู่หรือเปล่า
เพราะอุณหภูมิพุ่งไปที่ สี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสแล้วนะคะ
รองลงมาก็เป็นที่อุทัยธานีค่ะ สี่สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียส
แล้วก็กาญจนบุรีร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ร้อนที่สุดวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมือง สามสิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส
แม้ว่าความร้อนที่สุดเนี่ยก็อาจจะไม่ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่คนกรุงเทพบอกว่าทำไมฉันรู้สึกว่ามันร้อนหนักมาก
ร้อนจนต้องร้องขอ ชีวิตนะคะถูกต้องนะคะ
อาจจะด้วยรถติดตึกสูงเยอะ

บางคนบอกอากาศดีนะดีนะที่ไม่ตาย